ทางตำรวจโพธารามค่ะมีการคุมตัวสจวัญชาติฝากขังนะคะ
หลังจากที่เขาตกเป็นผู้ต้องหาก่อเหตุยิงครูนงพี่สะพ้าย
ที่ลงสมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลดอนทรายค่ะ เจ้าตัวนั้นก็ให้การปฏิเสธนะคะ
แต่ว่าทางครอบครัวครูนงยืนยันค่ะว่าตอนนี้จะยังไม่มีการเผาจนกว่าคดีนี้จะสิ้นสุดเท่านั้นนะคะ

พบร่างนางวราพรเนียมรักษา
ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลดอนทราย
ถูกยิงเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
และยังมีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้อีกหกคน
ผ่านเหตุการณ์ระทึกมาไม่กี่ชั่วโมง
ตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับนายวัญชาติเนียมรักษา
สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทันที
ซึ่งเขาไม่เพียงอยู่คนละคั่วการเมืองกับผู้เสียชีวิตเท่านั้น
แต่เขาเป็นน้องชายของสามีผู้เสียชีวิตอีกด้วย
ทั้งนี้ตำรวจและครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ชื่อว่าปมสังหารมาจากการเมืองท้องถิ่นที่กำลังระอุ
เมื่อตกเป็นผู้ต้องหาไม่ทันข้ามวัน
นายวัญชาติติดต่อเข้ามามอบตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
เขายืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้ก่อเหตุ

ก่อนตำรวจคุมตัวฝากขังพร้อมคัดค้านการประกันตัว
พยานหลักฐานต่างที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ตำรวจได้ลงพื้นที่เก็บไว้ทั้งหมด

ที่คาดว่าคนร้ายใช้เป็นจุดซุ่มยิง
แต่ไม่แน่ชัดว่าคนร้ายมีจำนวนเท่าใด
ทีมข่าวได้ใช้เชือกฟางสีแดงแทนวิถีกระสุน
ซึ่งจากคำให้การของพยานที่อยู่ในสาราตั้งสวดศพ
บอกว่าวิถีกระสุนมาจากลูกกรง
ที่อยู่บริเวณด้านหลังสารา
โดยคนร้ายยืนอยู่บริเวณด้านนอกสารา

ทางด้านซ้ายของร่างกาย
ส่วนที่มีข้อสันนิษฐานว่าคนร้าย

คือบริเวณด้านหลังพระประธาน
แต่หากยิงจากจุดนี้วิถีกระสุน

ของผู้เสียชีวิตได้เช่นกัน
ซึ่งทั้งหมดนี้ครับก็จะเป็นการจำลอง
คุณผู้ชมได้เห็นและเป็นการคาดการณ์
ของทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีเท่านั้นนะครับ

สรุปการก่อเหตุอีกครั้งหนึ่ง
และนี่ก็เป็นการจำลองเหตุการณ์ทั้งหมด
ของเหตุการณ์อุกอาจในครั้งนี้ครับ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตครอบครัวยืนยันว่า

ที่สร้างขึ้นบริเวณด้านหน้าบ้าน
จนกว่าคดีจะถึงที่สิ้นสุด
ก็เกี่ยวพ่นทางรูปพอดีด้วย
ก็เอาเอารอจนตัวคดีจะสิ้นสุด แล้วก็เผา เขาต้องสู้ เพราะรู้อยู่แล้วว่าทาง
ความก็ต้องสู้สู้ตาม

ปีอะ ห้าปีเลยที่เราจะฝังร่าง มาไว้อย่างเงี้ย
ก็ไว้อย่างนี้แหละก็ไม่เดือดร้อนอะไรก็วางไว้อย่างนี้แหละ

จะแผลจะหลุดแล้วก็มามาเผาไป
สำหรับหลุมฝังศพของนางวราพรทางครอบครัว

ซึ่งชาวบ้านในระแวกนี้ต่างเข้าใจและเห็นใจถึงสาเหตุที่ยังคงเก็บร่างของผู้เสียชีวิตไว้
ส่วนกรณีที่ครอบครัวของครูนงจะเชิญชวนชาวบ้านให้ลงคะแนน
ทีมข่าวได้ตรวจสอบไปยังกรกตประจำจังหวัดและกรกตกลาง
ให้ข้อมูลว่าต้องระมัดระวังเพราะอาจฝ่าฝืนกฎหมายการเลือกตั้งมาตรา หกสิบห้า
เพราะทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต จะกระทำการดังกล่าว
ทางฝั่งคู่แข่งสามารถเรียกร้องให้กกตตรวจสอบการกระทำดังกล่าวว่าขัดหรือไม่ขัดต่อกฎหมายได้

คาริน กมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน